และในวันนี้นะคะหลายจังหวัดค่ะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทธลุงได้นำทุกภาคส่วนนะคะสวมใส่เสื้อสีขาว
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านการคอรัปชันค่ะ
นายวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง
นำข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ผู้นำท้องถิ่นกว่า ห้าพัน คน

ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านคอรัปชั่นสากล
ตามที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติ
มีมติเห็นชอบให้วันที่เก้าธันวาคมของทุกปี
เป็นวันต่อต้านคอรัปชั่นสากลนะคะ
โดยมีเป้าหมายให้ประเทศสมาชิก

เพื่อให้การป้องกันและปราบรามการทุจริต
ทั้งในและต่างประเทศในระดับสากล
เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ

นายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลพร้อมนำทุกภาคส่วนร่วมเดินรณรงค์และกล่าวคำปฏิญาณตนแสดงเจตนารมณ์และความ
มุ่งมั่นในการต่อต้านการทุจริตค่ะ

เพื่อยกระดับค่าดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอรัปชัน
ขออภัยนะคะประเทศไทยโปร่งใสค่ะ
ส่วนที่บริเวณหน้าห้างลีกาเดนพลาซ่า
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
นายทรงพลสวัสดิ์ธรรมผู้ราชการจังหวัด
เป็นประธานเปิดงานวันต่อต้านการทุจริตสากล
พร้อมนำผู้เข้าร่วมงานกล่าวปฏิญาณตน
และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตนะคะ
โดยมีภาครัฐภาคเอกชนประชาชนนักเรียนนักศึกษา
เข้าร่วมแสดงพลังเนื่องในวันต่อต้านการทุจริตสากลค่ะ
เพื่อเป็นการสนองนโยบายรัฐบาล
ในการปราบปรามการทุจริตให้หมดไปจากสังคมไทยค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
นายเสรีศรีหาไตรผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นประธานในพิธีประกาศเจตนารมณ์
รณรงค์สร้างชาติตามหลักธรรมาภิบาล
เนื่องในวันต่อต้านคอรัปชั่นสากลค่ะ
ข้าราชการรวมทั้งประชาชน
เข้าร่วมงานกว่าสามร้อยคนนะคะ
ซึ่งก็ได้รับฟังปรัฐกฐาพิเศษ
เนื่องในงานวันต่อต้านคอรัปชั่นสากล
จากพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และกล่าวปฏิญาณตนจะยืนหยัดต่อสู้
เพื่อความถูกต้องและต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบค่ะ